คุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
ญาติเขาร้องขอความเป็นธรรมหน่อยนะครับ
ทางเพจเฟซบุ๊คที่เราไปเห็นนะฮะเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับ
เป็นภาพของอุบัติเหตุนี่ฮะอยู่แถวซอยตากศิลป์สิบเก้านะครับ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาวหน่อยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยตากศิลป์สิบเก้า
มีตำรวจมาตั้งด่านอยู่ที่เชิงสะพานสามนาย
อีกสองนายอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วนี่ฮะคนเจ็บ อันนี้ทางฝั่งของญาติคนเจ็บนะ
เขาบอกว่าเขาอ้างว่าตำรวจที่ตั้งด่านเนี่ย
กระโดดถีบรถจักรยานยนต์ของพี่สาว จนรถล้ม แล้วตัวก็พุ่งไปเนี่ยฮะ
ไปติดกับกำแพงวัดคนขี่เนี่ยเป็นเพื่อนชายของพี่สาวแขนหัก
ส่วนตัวพี่สาวซ้อนท้ายขาหักและกระโหลกศีรษะเปิด นี่ฮะ ค่ะ
อาการยังสาหัสนะครับ แต่ตำรวจเนี่ย บอกว่า
ก็คู่นี้เขาขี่รถมาเร็ว แต่ผู้โพสต์เขายืนยันว่าไม่มีทางที่จะขี่เร็ว
เนื่องจากซอยนั้นมีลูกระนาดเยอะจักรยานยนต์ที่ขี่มากันเนี่ย
ก็เป็นรถรุ่นเก่าขณะเกิดเหตุก็มีประชาชนเห็นเหตุการณ์
ว่าถูกถีบรถจักรยานยนต์จนล้มคว่ำแต่พอไปแจ้งความ
ตำรวจไม่รับแจ้งความอันนี้ตามโพสต์ของทางฝั่งของญาติของคนเจ็บ
เขาบอกนะนี่ฮะไปติดริมกำแพงแบบนั้นนะครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้อยู่ในพื้นที่ของสอนอสำเรนะครับ
ทางแม่แล้วก็ญาติของคนเจ็บวันนี้ไปร้องขอความเป็นธรรมกับภูมิกับการสอนอสำเรย์พอดีนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้คุยด้วยนะฮะคุณนฤทธิ์ได้สอบถามกับ
น้าของคนเจ็บเขาชื่อนายสมชายนะบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เมื่อเวลาตีสองเนี่ยได้ข่าวเนี่ยรีบไปดูหลานสาวที่โรงพยาบาลนะ
แล้วก็ไปที่ที่เกิดเหตุด้วย คือหลานสาวเนี่ย ตอนที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
จมกองเลือดอยู่ข้างถนน นายสมชายบอกว่าวันเกิดเหตุ ค่ะ
ประมาณตีสองหลานสาวชื่อว่ากวางนะ
ยืมรถจักรยานยนต์ของเขาบอกว่าจะขี่ไปทำธุระ
จากนั้นไม่นานมีคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่รู้จักกัน
แล้วเห็นเหตุการณ์มาบอกบอกว่าหลานสาวประสบอุบัติเหตุนะ
อยู่ที่หน้าวัดสุธารามซอยตากศิลป์สิบเก้า
นายสมชายก็รีบไปเลยรีบไปดูนะฮะไปถึงก็หลานสาวเนี่ย
จมกองเลือดอยู่แต่ยังพอมีสติ เขายืนยันว่าหลานสาวเนี่ยฮะ
หลานเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยบอกกับเขาว่ามีตำรวจสี่นายยืนดักจับรถ
ต้องสงสัยอยู่ลักษณะเพื่อขอตรวจค้นอยู่แถวจุดเกิดเหตุ
ซึ่งมันเป็นที่มืดไม่มีแสงสว่าง ตอนนั้นเนี่ย
กวางขี่จักรยานยนต์กันมาเนี่ยคือกวางซ้อนท้าย
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายชื่อบอยเนี่ยเป็นคนขี่นะ
เห็นจักรยานยนต์ตำรวจเนี่ยดักอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มีอยู่สองคันค่ะนะฮะก็พยายามจะเบี่ยงรถออก
แล้วตำรวจเนี่ยมาขวางรถ ก่อนจะถีบเข้าที่สะโพกด้านซ้ายของเธอ
คนซ้อนท้าย ถีบเข้าสะโพกด้านซ้าย
ทีนี้รถมันก็เสียหลักนะฮะรถก็ล้มคว่ำนะครับ
พอนายสมชายมาถึงที่เกิดเหตุก็พยายามถามตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น
มีตำรวจนายหนึ่งบอกว่าอ๋อรถล้มเฉยแล้วก็รีบบอกให้รถคันอื่นเนี่ยไป
ไปไปซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตำรวจเนี่ยถึงต้องใช้วิธีแบบนี้ในการหยุดรถ
เพื่อจะตรวจรถนะมั่นใจว่าหลานสาวไม่ได้มีเจตนาจะขี่รถหลบหนี
แล้วไม่มีเหตุอะไรด้วยที่จะต้องมาเรียกหยุดตรวจค้น
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีตำรวจอยู่สี่คนในเครื่องแบบสายตรวจ ไม่มีไฟไม่มีอะไร
แล้วพอเสร็จปั๊บ หลานรถคันหลานผมเนี่ยร้อยกวางเนี่ยชะลอมา
ชะลอมาเสร็จปุ๊บก็เห็นว่าไม่ได้ตรวจแล้วหรือว่า นั่นแหละ
มันก็ขี่ออกขี่ออกตำรวจก็ถีบถีบเข้าที่โครงถีบเข้าที่โครงของของหลาน
ถีบเลยหลานสาวเป็นคนบอกไอ้กวางคนบอกเลย มันรู้สึกตัว
พอเขาถีบเสร็จปุ๊บเขาก็ไล่รถไอ้ที่ตรวจอะรถที่จับไว้อะไป
ไปไปไล่ให้กลับไล่ให้ไล่ไล่ไล่รถที่จับไว้ให้ไปให้หมด

ถามแล้วแล้วตำรวจบอกว่ารถล้มเองนะมันมันมันเราโดนร่องแล้วล้มเอง
แต่ที่ผมรู้แล้วว่าโดนถีบผมก็เลยไปถามหลาน
หลานบอกตำรวจถีบ ตำรวจถีบผมก็เลยมามาบอก
ผู้กองเอาสามดาวมาโกหกผมทำไม

อันนี้ฝั่งคนเจ็บนะฮะเดี๋ยวฝั่งตำรวจเราก็ตามให้นะครับ
ฟังทางแม่ของคนเจ็บก่อนแม่ของกวางนะฮะ
แม่ชื่อนางรังสิยานะครับอายุห้าสิบเก้าปี
แล้วก็อีกคนนึงเป็นญาติชื่อว่าน้องมิ้ง
ทั้งสองเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุกวางบอกว่าจะออกไปซื้อพวงมาลัย
จะทำบุญตอนเช้านะฮะก็ไปช่วงดึกหน่อยนะครับจะไปซื้อพวงมาลัย
รู้อีกทีนึงคือมีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุก็ตกใจมาก
ยืนยันว่าลูกสาวกับเพื่อนหนุ่มที่ขี่รถไปด้วยกันเนี่ย
ไม่มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เคยทำเรื่องไม่ดี
ที่ไม่หยุดรถให้ตำรวจตรวจสอบตอนที่เจอตำรวจจอดรถดักอยู่เนี่ยนะฮะ
แม่บอกว่าคงไม่ใช่อย่างแน่นอนนะฮะคงไม่ใช่แบบจะขี่รถหนีตำรวจ
คิดว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ แม่ไปสอบถามเรื่องนี้กับภูมิกับการสอนอสำเรย์แล้วนะฮะ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเจ้าของท้องที่นะซึ่งทางตำรวจเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้เบื้องต้นจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
ก็มีจอยมาประมาณสามคัน นะครับก็เรียกตรวจดึกๆแล้วก็มีแบบ ส่งเสียงดังมาก็เรียกตรวจอีกสองคันก็ให้ตรวจปกติ แต่คันที่ที่มีประสบอุบัติเหตุก็ เร่งเครื่องหนีอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเร่งเครื่องพุ่งใส่ตำรวจ ก็ก็ก็เป็นเหตุอย่างเงี้ยครับเรากำลังก็ตรวจสอบอยู่ ว่าก็ให้
ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็ตรวจสอบอยู่ว่า ของเราตำรวจตามยุทธวิธีทำเกินความก่อเหตุไปไหม คนที่ขับอะคือเป็นใครอะอันนี้หนูไม่รู้ว่าว่าเขาซ้อนใครไปนะคะก็คือแต่แต่ที่หนูรู้แต่คือที่หนูรู้ก็คือว่าพี่สาวหนูเนี่ยคือซ้อนมอไซค์ไปแล้วประสบอุบัติเหตุเฉยๆตอนนี้ก็คืออาการก็คืออาการเบื้องต้นก็คือตอนนี้

บอกว่าอยู่ระหว่างทำเรื่องขอตรวจสอบทีมข่าวก็ไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำร้านอยู่ใกล้ใกล้เลยนะคะครับก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนที่เธอนอนอยู่สักประมาณตีสองได้ยินเสียงเออะโวยวายสักพักหนึ่งเสียงเงียบไปก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าคนทะเลาะกันเฉยมารู้อีกทีตอนเช้าค่ะมีตำรวจมาตรวจแถวนี้แล้วก็มีคนเห็นจริงว่าต
ตำรวจถีบรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านล้ม เธอบอกว่าปกติไม่ค่อยเห็นตำรวจแถวนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ขโมยอาจจะเยอะในซอยนี้ตำรวจอาจจะมาดักจับคนร้าย แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเธอมองว่าถ้าตำรวจกระโดดถีบรถจักรยานยนต์ของประชาชนจริงๆ มันก็เกินกว่าเหตุนะคะ อืม เพียงแต่ว่าเห็นเขาพูดกันแต่ว่าเรา
ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ไง บอกว่าตำรวจกระโดดถีบไง เออ เออเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าเราเห็นแค่กองเลือดไง ถ้ากระโดดถีบมันก็ถือว่า เขาพูดว่าอะไรครับ เออเออ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เกินไปอะเนาะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาจากร้านขายของชำอะค่ะ
นี่ค่ะ จะเห็นว่าตำรวจในเครื่องแบบยืนอยู่ริม
ส่องไฟฉายไปบนถนนน่าจะเป็นการส่งสัญญา
เรียกขอตรวจครับเห็นว่ามีตำรวจเรียกตรวจรถจักรยานยนต์ที่ผ่านมาหลายคันนะคะ
อืมก็เป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ค่ะ ในคืนวันเกิดเหตุนะ
แล้วก็เห็นแสงไฟวับวาบจากรถกู้ชีพที่จอดอยู่หน้าร้านขายของชำด้วย ครับ
ลักษณะนี้ค่ะ อืม มีจังหวะเรียกตรวจตรงนี้
แต่จังหวะกันศาสตร์จะบังกล้อง ใช่จะเห็นแค่ครึ่งหนึ่ง
จะไม่รู้ว่ามุมไหนเป็นใครเป็นใครอะไรยังไงอะนะฮะ ส่วนอาการของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามญาติญาติตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลบางมดอาการยังน่าเป็นห่วง
คุณหมอยังไม่ได้ให้เข้าเยี่ยมทั้งสองคนเลยนะคะ ครับ
คือมันจะมีจังหวะหนึ่งของกล้องที่เดี๋ยวตำรวจเขาเหมือนกับ
เขาจะวิ่งวิ่งวิ่งไปกันซึ่งก็เลยไม่แน่ใจว่า
ตอนที่เกิดเหตุจักรยานยนต์ของคนเจ็บไปล้มแล้วก็อัดติดอยู่กับกำแพงเนี่ย
ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วภาพมันเห็นแค่ครึ่งหนึ่งมัน

แต่ถ้าถามว่ามีตั้งด่านเรียกตรวจจักรยานยนต์ไหม